ไปกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับในที่สุดครับ
มือปืนที่มีหมายจับติดตัวสิบห้าคดี
ไอ้แกรกหรือว่านายแกรก ค่ะ
ตำรวจวิสามันฆาตกรรมเขาแล้วนะครับที่ทุ่งนาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แม่ของเขาเนี่ยนะฮะยังทำใจไม่ได้
เคยบอกลูกแล้วว่าให้มอบตัวไม่อยากให้มาเจอจุดจบแบบนี้ฮะ
นี่แหละครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ทำให้ท่านพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านต้องลงไปเองฮะคือถ้าสายเหี่ยวต้องท่านนี้ สายเหี่ยวต้องท่านนี้
ท่านไปฮะไปกับชุดปฏิบัติการติดอาวุธนำทีมไล่ล่านายประดิษฐ์หรือแกรกอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นชาวพัทธลุงนะครับเขาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดพัทธลุง
จังหวัดตรัง จังหวัดสงขลา สิบห้า คดีด้วยกัน มีพวกรวมเขาด้วยเนี่ยสี่คนฮะ
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครับนายประดิษฐ์หรือว่านายแกรกถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรมที่กลางทุ่งนา
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนรามแก้วอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็กระสุนอยู่ในรังเพลิงอีกหลายนัดแล้วก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่สองปลอกด้วยกัน
นี่ฮะนี่ครับตรงนี้ครับจุดจบของนายแกรกฮะ ส่วนนางบุหลันภรรยาของนายประดิษฐ์นะครับ
ถูกจับกลุ่มได้ที่บ้านในตะบนรามแก้วอำเภอหัวไสจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้ววันนี้แหละครับวันนี้ความคืบหน้านะครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านนายประดิษฐ
นี่นี่เป็นภรรยานะครับหลังจากถูกควบคุมตัวอ้าวเราไปที่บ้านนี่วันนี้
ไปที่บ้านของนายประดิษฐ์ที่พัทธลุงครับไปเจอนางจุรีอายุเจ็ดสิบสี่ปี
เป็นแม่ของนายแกรกผู้ตายบอกกับทีมข่าวบอกว่า เธอกับครอบครัวยังทำใจยอมรับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ไม่อยากให้มันจบแบบนี้เลยเคยบอกลูกตลอด
เคยบอกแกรกตลอดบอกว่าอย่านะลูกนะแบบนี้ตายนะ ติดคุกเนี่ย
แม่ยังได้ไปเยี่ยมไปคุยได้ไปเห็นหน้าได้แต่วันนี้มันมาถึงจุดนี้แล้วครับ
รู้ว่าตำรวจตามลา ลูกบ้าวนี่ แม่ เฉย เต้นอยู่มันยึด เพราะมัน
มาไปอยู่บ้านนั้นนะ ถึงเวลาไล่คืนกับพาแม่ลง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่กับคนในครอบครัวบอกว่าไม่คิดจะโทษตำรวจหรอก
ก็พยายามทำใจให้คิดว่าลูกชายทำบุญมาแค่นี้
ตอนนี้เนี่ยแม่รอศพลูกชายที่ยังอยู่ในกระบวนการชันสูตรของเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ
ว่าวันพรุ่งนี้แหละจะสามารถรับศพลูกชายมาประกอบพิธีทางศาสนาได้
ส่วนจะเป็นที่บ้านหรือที่วัดเนี่ยญาติขอปรึกษากันอีกทีหนึ่งก่อน
ขณะที่เจ้าหน้าที่นะครับเปิดเผยว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม
จากนางบูหลันภรรยาของนายประดิษฐ์นี่แหละ
เรื่องต้นทราบว่าเคยกระทำความผิดร่วมกับในแกรกในบางคดี
ช่วยเหลือช่วยเหลือแกรกนี่นะฮะภรรยาของในแกรกนะฮะ
สวมชุดสีชมพูเนี่ย คือช่วยเหลือในแกล็กกับพวกเนี่ยให้หนีมาโดยตลอดในคดีต่าง
ส่วนผู้ต้องหาในทีมของนายแกรกที่เหลืออีกสองคนที่ยังหนีอยู่เนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่เร่งออกติดตามนะครับแล้วก็ประสานญาติให้ช่วยติดต่อผู้ต้องหาออกมามอบตัวซะเถอะนะ
สำหรับประวัตินายประดิษฐ์หรือว่าแกรกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหารวม สิบห้า คดีด้วยกัน
มีคดีอะไรบ้างฆ่าผู้อื่นห้าคดีพยายามฆ่าผู้อื่นสามคดี
ครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายสองคดีร่วมกันปล้นทรัพย์หนึ่งคดี
พยายามฆ่าเจ้าพนักงานหนึ่งคดีและร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดหนึ่งคดี
ล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะถูกวิสามันเนี่ยนะครับสภ.ควนขนุนก็ออกหมายจับในข้อหาร่วมกันจำหน่ายยาเสพติด
และมีปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นการปิดฉากผู้ต้องหารายใหญ่ที่ตำรวจต้องการตัวมากที่สุดคนหนึ่งนะคะ ครับ